ตอนนี้ไทยรัฐทีวีได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ
อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้มาเป็นว่าที่ผู้สมัคร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสวัสดีครับท่านครับ

ว่าที่ผู้สมัครนะเดี๋ยวอีกภายในแปดโมงครึ่งต้องลงไปใช่ไหม
เดี๋ยวแปดโมงครึ่งต้องไปไป
เดี๋ยวไม่ทันจับสลากเบอร์ มี ครับ
มีในใจไหมฮะท่านท่านอัศวินว่าอยากได้หมายเลขไหนอะไรยังไง
คือพี่หมายเลขอะไรก็ได้นะหมายเลขอะไรก็ได้ ครับ
หมายเลขที่ถูกใจประชาชนจบหมด

ลาออกห้าปีห้าเดือนห้าวันอะไรพอดีเลย
ไม่ไม่ใช่หรอกครับไอ้ตรงนั้นมันเป็นเหตุบังเอิญ
แต่ว่าหมายเลขอะไรก็ได้ก็ฝากไทยรัฐทีวีด้วยว่า

คือสิ่งที่ต้องทำต่อนะมันมีอยู่เยอะแยะเลย
ผมเดี๋ยวจะค่อยๆ หลังจากวันนี้ไปจะเปิดนโยบายแปดต่อ
ต่อมีเรื่องการศึกษาเรื่องการเดินทางเรื่องความสงบเรียบร้อย
เรื่องดิจิทัลเรื่องมันหลายเรื่องเลยเรื่องการรักษาพยาบาลการศึกษา
อีกเยอะแยะเลยแต่ขณะนี้สิ่งที่เราจะต้องทำอัน
สิ่งแรกและนโยบายของเราคือ หนึ่ง สังคมกรุงเทพต้องปลอดภัยครับ
ต้องสงบสุข สาม พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อันนี้คือมาตรการของเรา
ตอนท่านอัศวินตอนเป็นรองผู้ว่านี่กี่ปีนะฮะ

โอ้โหรวมแล้วเป็นแปดปีนะแปดปีห้าเดือน
นโยบายสำคัญในครั้งนี้คืออะไรฮะทำทันทีหรือว่าอะไรยังไงหรือทำต่อหรืออะไรยังไง
คือเราต้องแปดต่อไปต่อแปดอย่างแล้วก็เน้นนโยบายไอ้นั่นไอ้นั่นคือวิธีการปฏิบัติแปดอย่าง
แต่ว่านโยบายจริงๆก็คือ กรุงเทพ จะต้องปลอดภัย กรุงเทพจะต้องสงบสุข
พี่น้องชาวกรุงเทพจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทม ครับ
คือเราอยากจะมาทำงานที่มันค้างค้างคาอยู่ ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ครับ
เพราะว่า หลายครั้งก่อนก่อนที่ผมจะมาเป็นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย นโยบายมันไม่เคยลงไปสู่การปฏิบัติเลย
มันมีแต่นโยบายต่างๆ แต่ว่ามันไม่มีคนเอาไปปฏิบัติ พี่ก็เอาไปปฏิบัติ นะ ครับ
การปฏิบัติในกรุงเทพไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องของการบ้าน ไม่ใช่การเมือง อ่า ครับ
การบ้านคือความเดือดร้อนของของชาวบ้านเนี่ย เราต้องมาปฏิบัติ เราไม่ใช่นักการเมืองไง ครับ อืม
เรื่องการเมืองมันไม่เกี่ยวการเมืองก็ไปว่ากันนโยบาย
แล้วถ้าหนึ่งปฏิบัติได้จริงสองประสานได้
ถ้าขาดการประสานงาน ยี่สิบเอ็ด กระทรวงในกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ย รัฐวิสาหกิจ
ถ้าเราประสานไม่ได้เนี่ยมันจะทำได้ยังไงมันต้องประสานได้
แล้วเราเปิดรับความคิดต่างเราเปิดกว้าง
ผมหนึ่งผมนักปฏิบัติสองเป็นนักประสานสามเปิดกว้าง
ให้สำหรับเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มาอยู่กับผมเยอะเลยมาช่วยคิด
เพราะเราต้องฟังเขาอนาคต อนาคตของชาติอยู่ที่พวกเขานี่แหละ

ท่านอัศวินไม่กลัวคนถามว่าอ้าวแล้วอยู่ที่ผ่านมาห้าปีห้าเดือน
คือมา ทำไมไม่ทำทำไมมาทำอะไรตอนนี้มาปฏิบัติอะไร ผม
ผมอยากจะถามว่าสมมุติว่าการสร้างรถไฟสักเส้นหนึ่งเนี่ย
มันใช้เวลาปีเดียวเสร็จไหม มันต้องเป็นเวลา
มันมีเงื่อนเวลาของมันอยู่ถามว่าทำไมทำไม่เสร็จ
ปัญหากรุงเทพเนี่ยเมื่อไหร่จะทำเสร็จ
ย้อนไป สามสิบ ปีก็พูดกันมาเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อย
ก็พูดกันว่าจะทำหนึ่งสองสามสี่แล้วมันเสร็จไหม แล้วมันทำไหม
มันไม่มีคนทำอะ แต่พี่เนี่ยเป็นคนเอาขึ้นมาทำขุดเอาขึ้นมาทำ
แก้น้ำท่วมอีกเก้าจุดอีกสี่ปีทำเสร็จไหมครับ
อยากจะให้เสร็จ แต่ไม่กล้ารับปากถ้าปวดไม่เสร็จสี่ปีบอกไอ้ห่าโกหกนี่
อะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ผมจะทำให้ดีที่สุด
ไม่ใช่เก้าจุดตรงนี้เราเพิ่มเยอะแยะ พวกบ่อหน่วงน้ำ water bank pipe jacking
แก้มลิงต่างเนี่ย นโยบายที่อยากจะทำต่างๆที่เขาเขียนเนี่ย
ผมทำไปแล้วทั้งนั้นแหละไปดูได้โรงเรียนบางเขนซอยสุทธิพร ครับ
ศรีนครินทร์ร่มเกล้ารัชวิภาสี่แห่งที่เราทำเสร็จไปแล้ว
แล้วก็เห็นผลแล้วน้ำไม่ท่วมแล้ว

บอกเดี๋ยวจับหมายเลขไม่ทันนี่โทษภาคภูมิกับนัทพงศ์นะ
อย่างนั้นต้องให้ท่านฝากแล้ว

ส่งฮะส่งส่งสก สี่สิบหกเขต ห้าสิบเขตเลยไหม สี่สิบหก

ขอนิดเดียวท่าน ตกลงยังไงตอนนั้นคุณถาวรเสนเนียมบอก
หนุนไม่หนุนกปปสบางคนบอกแล้วท่านมาบอกไม่รู้จักกปปส.
มันคืออะไรยังไงขอเคลียร์กันนิดนึง
คือกปปสเนี่ยถามว่ารู้จักไหมเนี่ยไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับใครเลย
ไม่รู้จักคุ้นเคยกับใครถามว่ารู้ไหม
เพราะตอนนั้นเนี่ยที่เป็นรองผู้ว่าดูแลเรื่องความสงบ
มันมีการประท้วงชุมนุมต่างเนี่ยผมผมจะไม่เรียกว่าชื่อหรอก
เสื้อเขียวเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มอะไรเราไม่ได้เรียก
เอาว่าผู้ประท้วงแล้วกัน ผมในฐานะที่ดูแลเรื่องความมั่นคงตอนเป็นผู้ว่าเนี่ย
ใครร้องขออะไรมาผม ใครมาก็ร้องขอมาถ้าถูกกฎหมายนะ
ถ้าถูกกฎหมายขอไฟขอบอลลูนไลท์ขอรถห้องน้ำ
ทำเอกสารมาให้มันถูกต้องแล้วก็ถูกกฎหมาย
อย่างเงี้ยผมให้หมดผมไม่เลือกที่รักมักที่ชัง อืม
มนุษย์คือมนุษย์เขาเป็นคนเหมือนเราทุกคนเนี่ย
เขาเป็นพี่น้องร่วมชาติของเราคนไทยร่วมกับเราเนี่ย
ความคิดที่เขาแตกแยกกันเนี่ย ความคิดเห็นความคิดเห็นต่าง
ผมไม่อยากให้เขาจะต้องมามาแตกแยกกัน
อย่างเช่นอย่างที่เขาบอกว่าคนจะโน้นจะหนุนคนโน้นคนนี้เนี่ย
หนุนผมผมรับหมดทุกคนผมดีใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพักอะไรก็แล้วแต่แต่ผมไม่มีพักนะ
ผมมีแต่พวกพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์
พรรคก้าวไกลพรรคพลังประชารัฐ
อยากจะหนุนอัศวินอัศวินดีใจนะครับดีใจ

แล้วคุณถามว่ามาเป็นที่ปรึกษาให้หรือเปล่า เปล่าเปล่า
เขาก็เพียงแต่คุยกัน ไม่ แค่คุยกัน
คือถ้าฟังก็คือคุณอัศวินท่านอัศวินบอกว่า
กลุ่มกปปสเนี่ยคือรู้จักในนามของกลุ่มการเมือง

แต่ไม่ได้สนิทกับแกนนงแกนนำอะไรประมาณอย่างนั้น

ถ้าไม่ปล่อยคุณอัศวินไปเดี๋ยวผมกับคุณภาคภูมิจะมีปัญหา
เป็นจำเลยทันทีเลยถ้าสมัครไม่ทัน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
ครับขอบคุณนะ เดี๋ยวยังไงได้เบอร์เรียบร้อยคงได้คุยกันนะฮะขอบพระคุณครับท่านครับขอบคุณครับ